พบไปร้อยกว่าเม็ดก็ถือมีความผิดหนัก
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะพบแปดแสนเมตร
ซึ่งเป็นการตรวจยึดได้ของตำรวจภูทรแพร่
เขาไปตรวจสอบรถขนกะหล่ำปี
ถือว่ารถคันนี้เป็นการขนยาเสพติดตบตาเจ้าหน้าที่
ค่ะ การจับกลุ่มครั้งนี้นะคะเริ่มต้น
จากตำรวจภูทรห้วยไร่จังหวัดแพร่ได้เรียกตรวจรถยนต์เป็นรถบรรทุกเนี่ยค่ะหกล้อ
นะคะหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเก้าสาม เชียงใหม่
ขอตรวจค้นพบนายสะอาดเลนคำเป็นคนขับและมีนายปียชาติสร้างสรรค์นั่งมาด้วย
สอบถามเบื้องต้นทราบว่ารถคันนี้เดินทางมาจากบ้านรักไทย
ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นพื้นที่แพร่ระบาดและมีแหล่งพักยาเสพติดด้วยจุดนี้
ประกอบกับบุคคลดังกล่าวมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้ถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดรายสำคัญของด่านตรวจห้วยไร่มาก่อนหน้านี้
ก็เลยนำรถยนต์คันนี้มาทำเครื่องมาเข้าเครื่องเอ็กซาเรย์ที่ด่านตรวจเอ็กซาเรย์ห้วยไร่
ไอซ์นะคะสามสิบหกกิโลกรัมซุกไว้ใต้กองกะหล่ำปีตามจุดต่างๆจากนั้นนะคะ
ตำรวจก็เลยจับกลุ่มคนขับรถและคนที่นั่งมาด้วย
และแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าและไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
พลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าระบุ
บอกว่าในกรณีนี้แม้ว่าจะมีการตบตาตำรวจ

แต่ด้วยปฏิพันธ์ไหวพริบของตำรวจที่ประจำด่านนี้
สังเกตท่าทีของคนขับและคนนั่ง

จึงได้นำรถเข้าตรวจเอ็กซาเรย์
และจากข้อมูลการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่ายาเสพติดล็อตนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ขณะนี้ค่ะตำรวจได้รวบรวมหลักฐาน
เพื่อเข้าทำการตรวจยึดทรัพย์ต่อไปค่ะ